หนึ่งที่ที่จะพาไปรับรองว่าสนุกสนานมันแล้วเฮฮา
เรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มได้เป็นอย่างดี
และที่สำคัญเตรียมจังหวะของคุณไว้ให้พร้อมแล้วไปดูกันเลย

ลีลาการควงสาก
โยนครกที่น่าดูน่าชม
ต้องค่ะแอบลุ้นตามเหมือนกันว่าครกจะลงตรงไหน

นี่คือการแสดงความสามารถและลีลาของผู้เข้าประกวดเมสตำกะเทอ
ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเป็นสาวประเภทสองนะคะที่เป็นคนจันทบุรีเท่านั้น
ซึ่งก็มาจากหลากหลายอาชีพหลากหลายสาขาเลยค่ะ
และมีผู้เข้าร่วมทั้งหมดสิบสองคนด้วยกัน
แต่ละคนเนี่ยเขาก็เตรียมตัวแล้วก็เตรียมการแสดงมาเป็นอย่างดีนะไม่มีใครยอมกันเลยเห็นไหม
บางคนโยนครกบางคนควงสากบางคนโยนมะละกอบางคนพลิกเข้าตา
แล้วโดยงานนี้นะคะนายนิพนธ์ชูสง่าหรือว่าเจ๊แอมเจ้าของร้านตำกระเทยนะจ๊ะ
เป็นแม่งานที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะนี่แบบสวยแบบสวยก็มี
เขาจัดขึ้นเพื่อจะขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนร้านส้มตำกะเทยนะจ๊ะ
มาเป็นเวลากว่าสามปีแล้วโอ้โหทั้งนี้ก็มีการจัดกิจกรรมทำบุญร้านด้วยนะ
ส่วนการจัดประกวดตำกะเทยเนี่ยก็เป็นการสร้างความสนุกสนานให้กับลูกค้านั่นเอง
แล้วก็เปิดโอกาสให้เด็กแล้วก็สาวประเภทสองได้โชว์ความสามารถของตัวเอง

ใช่ค่ะได้กล้าแสดงออกในคอนเซ็ปต์ที่มีส้มตำเป็นองค์ประกอบของการแสดงในครั้งนี้
ซึ่งต้องบอกว่าได้รับการตอบรับดีมาก
แล้วก็ยังมีการแสดงของศิลปินรับเชิญอย่างน้องดีเทลน้องฟาดินและน้องโฟกัสรวมไปถึง นี่นี่
นี่พี่ชอนพี่ชอน เจ๊ชอนของเราอรชรเชิญยิ้มนะคะ
พี่ชอนก็มาด้วยเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะกับร้านส้มตำกระเทยนะจ๊ะจันทบุรี
สำหรับใครที่อยากจะไปลิ้มลองรสชาติส้มตำแบบอีสานแท้เลย
น้ำปลาร้าของเขาก็หอมสดใหม่
แล้วก็มีเมนูมากมายให้เลือกสรรเนาะ
เมนูใหม่ที่ต้องลองอย่างตำไหลบัวปลาแซลมอนสดคือน้ำลายแป๊บหนึ่ง

อย่ารอช้าจ้ะแนะนำไปลองชิมกันได้ที่ร้าน
กะเทยณจ๊ะถนนแผ่นดินทองอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ
เขาเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้า
น้ำลาย ต้องเช็ดกันใหญ่เลยนะ
ส้มตำนะแล้วก็ตำด้วยฝีมือของสาวประเภทสองนะ
แซ่บคูณสองจริงเลยนะ